ฉุดไม่อยู่จริงๆนะพรหม ลิขิตวันนี้สามวันเลย ใช่ไหมจันทร์อังคารพุธ ทำไมอะอ๋อ
เมื่อวานเขาบอกว่าแค่ท่าอะไรนะท่าของเงินเหรออ๋อ
ขอเงินแล้วคนเข้าใจว่านางเอกทำมินิฮาร์ดให้แต่ป่าเขาบอกว่าเงินเราไม่มีเหรอคะ
แล้วแบบผู้ชายหลายคนหล่อๆไงเมื่อวานเนี่ยปลาเรตติ้งไป เจ็ดจุดหก นู่น กรุงเทพ ในกรุงเทพสิบสามแม่ดูดิ
อ่าใช่หลังจากบุตรวิจจะเจอกันหลายรอบแล้วแต่เมื่อคืนก็เจอกันต่าง
คืนก็เจอกันครั้งแรกก็มีการปรับทุกข์กัน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คนเขาเห็นก็คือ
นอกจากทางพี่หมื่นแล้วก็จะมีทางฝั่งของพี่เกรซนะที่เล่น เป็นพระเจ้าท้ายสระ อ่า
ก็เจอกับทางฝั่งของเบลล่า แล้วเด่นคุณเล่นเป็นอะไรเธอ
เด่นคุณเล่นเป็นน้องของพระเจ้าไทสะก็คือเป็นพระพร
นี่กลุ่มผู้ชายมีกลุ่มผู้ชายข้างบนที่คนพูดถึงกันเยอะ
ใช่ อืม ก็เป็นคล้ายเป็นกลุ่มที่แบบเป็นมหาดเล็กก็คือ
ผู้ชายเยอะจังเลยอะ เยอะมากแม่แล้วถอดทรงถอดเสื้อด้วยมาคือนะ เหรอ
เนี่ยเมื่อวานนี้ เจ็ดจุดหก นะฮะแล้วก็พบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ
พรมลิขิตเบลล่าบอกว่าเขาโพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่น
ขอบคุณแฟนด้วยว่ากราบขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับ
นะเมื่อคืนเรียกได้ว่าครบรถฮาด้วยตลกด้วย เนาะเล่นละครอย่างนี้มันหายเหนื่อยเนอะถ้ามุดดังขนาด นี้เนาะ ถ้าเล่นอย่างนี้ถ้าสมมติมันเล่นละครแล้วมีคนติดตาม ค่ะ ใช่โอ้ โห ดู สิ ใช่

เพราะ ว่าทุกวันนี้เล่นละคร แต่ว่าตอนบุพเพในสมัยนั้น
มีสิบฮะมีสิบ
กว่าแล้วถึงยี่สิบ อันนั้น

แต่ถ้าถามว่าในในยุคตอนนี้สำหรับละครนี่

แต่ช่วงนั้นคนก็ยังดูละครไงเธอ

นั่นน่ะก็ยี่สิบอะเดี๋ยวก็ลองดู เปลี่ยนเร็วมากเลยนะ

มันก็จะต้องทำให้รู้ว่าทีวีเรายังไม่ตาย

ต้องถึง ผมเชื่อว่าถึง ได้เลยแหละ

อันนี้วงการละครถูกไหมคะ
วงการภาพยนตร์ก็ต้องบอกเลยว่า
รายได้กวาดไปกว่าเจ็ดร้อยล้านแล้วนะคะพี่

ภายในเวลายี่สิบห้าวันนะพี่เจ็ดร้อยกว่าล้านเนี่ย

ก็จะมีที่ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ไต้หวัน มาเลเซีย พม่า เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย แล้วก็กัมพูชาค่ะ
เนี่ยหลายคนก็บอกหูดูซิมันจะกลายเป็นแบบปรากฏการณ์ใหม่ที่เราแบบจะได้เซอร์ไพรส์จริงๆอยากดูมาก ยังไม่ได้ดู เลยเนี่ย
พี่อยากไปดูมากเลยแต่พี่ไม่มีเวลาไปดูเลยอะ เออพี่ไม่มีเวลาจริงไม่มีเวลาไปดูจริง พี่เอาเวลาตรงไหน
ทั้งสองเรื่องตอนนี้ก็เต็มยังอยู่แบบคนยังเต็มโรงอยู่ ใช่ไหม อยากไปดูมากเลยอะ
ได้อยู่พี่หนุ่มหาเวลานี่ยี่สิบห้าวันแล้วอะดูสิเห็นไหมยังฉายอยู่แล้วก็คนยัง ยี่สิบ ยี่สิบห้าวัน
วันเจ็ดร้อยล้าน ใช่ค่ะพี่
ไม่คนเราบทมันจะรวยอะเนาะ
จริงคนเราวันที่เขาบอกเขาลงทุนสิบล้านเขายังไม่รู้เลยว่ามันจะเจ๊งหรือเปล่า
จะต้องไปหาเงินที่ไหนมาคืนกล้องห้วยไล่ยังบอกว่าเตรียมไว้ให้แล้วหกล้าน
วันนี้ยังไงก็ทะลุแล้วเดี๋ยวไปขายตามแพลตฟอร์มต่างอีกอะ

ดีใจกับเขาเนอะเห็นวงการบันเทิงอย่างนี้แล้วดีใจอะ